พูดถึงอุบัติเหตุมาต่อกันอีกสักเรื่องนะคะที่โคราชนครราชศรีมาเนี่ย
อุบัติเหตุที่ยายหลานเขาขี่มอเตอร์ไซค์กันมาสองคน
ก็ชิดซ้ายกันมาแล้วล่ะค่ะทีนี้มีรถตู้สีขาวที่เห็นเนี่ย
ครับ อยู่อยู่ก็ไปเฉียวชนรถจักรยานยนต์ของทั้งคู่
จนยายหลานอีกสักครู่เดี๋ยวจะเห็นจังหวะเนี้ยค่ะเออ
เฉียวแล้วทั้งคู่ล้มลงไปเลยนะคะยายเนี่ยนอนแน่นิ่งไปเลย
หลานมาสะกิดเรียกแล้วรถตู้ถามว่าจอดไหม
ขับไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวดูคุณผู้ชมดูข้างหน้า
จอดนะไปจอดทางด้านซ้ายมือ คนขับเดินลงมาจากรถ ครับ
มาช่วยหรือเปล่า ไม่ เดินลงมาดูค่ะ แล้วก็วิ่งขึ้นรถหนีไปเลย
โอ้โหใจดำนะ นะคะแทนที่จะมาช่วยนี่ชาวบ้านก็คือ
เข้ามาช่วยนะคะอุบัติเหตุครั้งนี้นู่นนะฮะอืมนะคะคุณผู้ชมเหตุการณ์เนี้ย
เกิดขึ้นเมื่อช่วง เช้าที่ผ่านมาบริเวณหน้าวัดประชานิมิตร
ถนนสายบัวใหญ่ชัยภูมิตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่
จังหวัดนครราชศรีมาตำรวจสภ.บัวใหญ่และกู้ภัย
ฮุกสามสิบเอ็ดก็เข้าไปตรวจสอบหลังเกิดอุบัติเหตุ
เจอรถจักรยานยนต์ฮอนด้าสีแดงเนี่ยล้มอยู่ข้างทาง
แล้วก็ไปเจอนางบัวลำภูวงคนขี่ในบาดเจ็บอายุเยอะแล้วนะคะ
นอนแน่นิ่งกันอยู่อย่างนี้หลานก็ทำอะไรไม่ได้
เห็นยายล้มก็ลงไปช่วยอะนะนะคะแล้วก็มีชาวบ้านมาช่วยบางส่วน
ยายเนี่ยนางบัวเนี่ยบาดเจ็บที่ศีรษะแล้วก็ข้อมือด้านขวา
ส่วนหลานที่ซ้อนท้ายมาด้วยบาดเจ็บมีแผลถลอกเล็กน้อย
กู้ภัยนำทั้งสองคนส่งโรงพยาบาลแล้วค่ะและตอนนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่าง
การตรวจสอบรายละเอียดของคนขับรถตู้คู่กรณีและติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ